เหมือนเดิมนี่คือโหวตให้คุณธนาธร
ครับฝ่ายประชาธิปไตยพูดยังไงก็พูดอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
นี่ไม่ถามหัวหน้าพรรคผมบ้างเหรอครับ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ลุงมิ่งก็เหมือนหัวหน้าเลยค่ะ ก็เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ เหมือนเดิม ผู้นำทาง

อะไรนะครับ นี่ ครบ ไหมฮะอ่า นับดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกฮะ ครบสิครับครบครับครบครับ วันนี้

เป็นเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ต้นแล้วครับ ฮะ อืม